ก็เป็นครั้งแรกที่ที่นำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
ทำนานแค่ไหนแล้วครับสำหรับตัวนี้ จ
จริงๆเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่สองปีที่แล้วค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่หลังวิ่งบางสะพานเสร็จ
ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะ

เราต้องวิ่งกลางแดดเราต้องใช้ชีวิตอย่างนี้
ก็ต้องอยากหาตัวช่วยที่มันบำรุง
เป็นวิตามินที่เราทานแล้วมันช่วยบำรุงจากภายใน
เพราะบางทีแค่กันแดดอย่างเดียวมันไม่พอจริง
ก็เลยก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มปรึกษาคุณหมอ

แฟนๆหลาย ๆ คนที่เขารอติดตามอะคือ
ถ้าถ้าสังเกตที่ผ่านมาเวลาคนถามว่า
เฮ้ยก็วิ่งยังไงทำไมไม่ดำก็ใช้อะไรก็กินอะไรอะไรเงี้ยก็ก็
ถ้าสังเกตคือก็จะไม่เคยพูดไม่เคยบอกอะไร
เพราะว่ามันอยู่ในระหว่างขั้นตอนการศึกษาการทำจริง
แล้วตัวก็เองก็ทดลองด้วยตัวเองทานด้วยตัวเองมาโดยตลอด
เรามั่นใจว่าเออมันดีแล้วมันปลอดภัย
แล้วเรา มันเหมือนพอพอเรา พอเราบ่มเพาะมันจนจนเรามั่นใจจริง ๆ แล้วเนี่ย
เราก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆให้ทุกๆคนอะไร
คุ้มค่าจากการ ลงทุน คาดหวังยังไงบ้างคะพี่ก้อยกับแบรนด์นี้แบบ
ส่งออกไหมหรือว่ายังไงบ้างในแค่ประเทศไทย
จริงก้อยก็มองไว้ในระยะไกลเหมือนกัน
แต่ว่าด้วยความที่ก้อยทำด้วยตัวเอง
จะบอกว่าเฮ้ยมันยากมากเลยนะ คือเราไม่เคยทำธุรกิจ
แล้วก็ส่วนตัวเองเป็นคนแบบ เป็นคนไม่ได้ขายของเก่ง
เอาง่ายแต่ว่าก็ได้กำลังใจจากพี่เพื่อนหลายคน
ที่แบบว่า เอ้ย ในเมื่อเรามั่นใจในสิ่งดีๆแล้วเรา เรา
มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเราเขาเรียกอะไรอะ
มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วอะไรแบบเนี้ย
แล้วเราก็พยายามจะสื่อสารกับทุกคนให้มันตรงจุดที่สุด
ในสิ่งที่เราที่เราตั้งใจ สำหรับตัวผลิตภัณฑ์นี้อะไรเงี้ยก็เลย
อย่างที่เห็นในไอจีก็จะลงเรื่องราวให้ทุกคนฟังว่า
เนี่ยแต่ก่อนก้อยเองก็เป็นคนที่กลัวแดด
เราก็เป็นผู้หญิงรักสวยรักงามอะไรเงี้ยแต่
เราก็อยากจะใช้เรียกว่าอะไรอยากจะใช้ชีวิตกลางแดดให้มีความสุข
แล้วเราก็อยากจะมีตัวช่วยที่ทำให้เราสามารถที่จะทำสิ่งที่เรารักได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วเราเชื่อว่าหลายคนน่ะ คนไทยหลายๆคนทุกคนก็เป็นแบบนี้คือ
เรื่องแสงแดดมันเป็นอะไรที่ มันคือฤดู ร้อนเรียกว่ามีทั้งทั้งสี่ฤดูอะหลีกเลี่ยงยาก
คือเราเจอแดดตลอดนั่งนั่งอยู่ในรถนั่งอยู่ในออฟฟิศเองก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอก็ไปรู้ว่าแบบเฮ้ยอ๋อมันมีวิตามินที่มันสามารถช่วยปกป้องได้เป็นเกราะป้องกันผิวได้
แล้วมากไปกว่านั้นคือมันช่วยในเรื่องของสุขภาพสร้างภูมิคุ้มกันอะไรต่าง
คือแม้แต่คนที่ทำงานออฟฟิศเงี้ยก็ทานได้เหมือนกัน
คือไม่จำเป็นว่า เอ้ย ฉันไม่ออกแดด ฉันแล้วฉันกินได้ไหมอะไรเงี้ย
คือมันเหมือนวิตามินเป็นอาหารเสริมอะที่
นอกเหนือจากอาหารที่ทุกคนทานไปแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยเสริมแล้วก็บำรุงให้มัน
ขึ้นค่ะ อืม ใช่จะบอกว่าแดดสเปนแรงมาก มาก มากที่สุดแล้วก็ดิฉันก็ท้าทายแสงแดดด้วยการแบบไปอย่างทริ ปล่าสุดที่ไปมานี่พกไปทานที่นู่นด้วยไหมคะ เออ ไม่เบาเนาะ เออ
เช้านี้ตอนเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็มาเจอพี่ๆเลย ค่ะ วันนั้น ตั้งใจ
ใช่ค่ะ ก็เป็นทริปวันเกิดของพี่ตูนเขา
มีมีมอบอะไรพิเศษที่นู่นไหม
ได้ได้เซอร์ไพรส์กันไปแล้วก่อน
ก่อนที่จะไปถึงที่สเปน
ไม่กล้าบอกเลยอาย ซื้อเก้าอี้นวดไฟฟ้า อะไรอะไรเดีย

ว่าเป็นของขวัญสำหรับคนวัย สี่สิบ มากๆเออนึกออกว่าคือ
ก้อยก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเอ่อถ่ายรูปลงไอจีอะไรอะไร
เพราะว่าให้กันแบบฉุกละหุกก่อนก่อนจะบินอะไรอย่างเงี้ย

เวลาไปแบบเดินห้างด้วยกันอะไร

แล้วเขาก็แบบเอออยากได้อยากได้แต่เขาก็ไม่เคยซื้อ
คือคือเหมือนกับว่ามันก็ต้องมีอย่างอื่นที่

ยังยังไม่ได้เร่งรีบ อะไรอะไร เงี้ยเขาลองไปtest ก่อนหรือเปล่าให้

อะไรอย่างเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่าเขาใช้ร่างกายเยอะ
แล้วเวลาเขากลับบ้านเนี้ยเขาก็อยากให้เขารู้สึกผ่อนคลายที่สุดอะ
เขาได้ ใช้ยังคะ เขาได้ใช้ยังตอนนี้ ตอนเขาเห็นเป็นไงบ้างคะได้ใช้แล้ว

ค่ะชอบชอบชอบ ขอบคุณอะไรไงไหมคะเพราะเห็นถึงความใส่ใจกันใน
เขาก็แบบคือมันเป็นของขวัญที่มันเกินเกินคาดหมายอะ
คือเขาก็ไม่คิดว่าเราจะให้อะไรแบบนี้

เขาก็ เขาก็เวอร์เวอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เออ ชิ้นใหญ่

เขามาส่งพี่ อันนั้นก็จะ อ๋อ
เหล็กเกินไป ไม่ไม่ ไม่เขาเขา ดูยกกล่องมา แสดงอย่างงี้
เขามาส่งที่บ้านแล้วก็ประกอบอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ

แต่ระหว่างที่ไปเที่ยวมันก็มีดราม่า ดราม่า
อย่างเงี้ยว่าแบบ มีคนเขียนถึงว่าพี่ตูนเอา เงินที่จาก โครงการเก้า ไปใช้ เที่ยว ใช้ ค่าตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมคอมเมนต์ เออ อืม อ่า อืม อือฮึ ค่ะอันนี้เราเรารับรู้ตั๋วบอล

เราก็เอ๊ะให้กำลังใจเรื่องฟุตบอลหรืออะไร
ทุกคนจะส่งมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออให้เราเชื่อมั่นนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
แล้วก็แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
สุดท้ายก็โอเคทราบว่าสาเหตุมันมาจากเพราะอะไร
แต่ก็ไม่ได้กังวลอะไรค่ะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไร
เราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เรา ทำ ครับพี่ ตูนในฐานะคนใกล้ ชิดเรา เรารู้สึกว่าเราแบบท้อใจไหมคะพี่เตพี่ก้อยเพราะเราทำเพื่อคนอื่นแต่คนดันมองแบบมองเราเป็นอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย ตูนทราบเรื่องไหมคะ อืม มองไม่ดี แบบนี้ ก้อยก้อยเอ่อจะเรียกว่า
อะไรดีอะถ้าเราคิดว่าเราจะทำความดีแต่เรากลัวว่าคนอื่นมองไม่ดีก็
ว่าตรรกะมันผิดอะ ในเมื่อถ้าเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำแล้วเรารู้ว่าเราทำเพื่ออะไร แทนที่
เราจะโฟกัสคำพูดคนระหว่าง
ทางเราไปมองปลายทางที่มันมีความสุข
ว่าสิ่งที่เราทำมันได้ช่วยเหลือคนได้ช่วยชีวิตคน

แต่ว่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ ใช่คือ ต้องหยุด
แล้วเรา แล้วเราหยุดที่จะทำมันอะ

เขาว่ายังไงบ้างเขานอยไหม เพราะเขาคิดเยอะอยู่เหมือนกัน ไม่นอยไม่บั่นทอนเนาะ ก็ เอาจริงๆเราเราทั้งคู่ก็ ก็เข้าใจแหละว่า
ในสิ่งที่ที่พี่ตูนคิดหรือทำเอง
เราพยายามทำอยู่บนพื้นฐานของ ของ เอ่อ เรียกว่าเราเราเราไม่อยากจะไปรบกวนไปกระทบใคร
หรือว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเลยแม้แต่นิดเดียว

แล้วก็รอบครอบในทุกมิติ
แต่ว่าคนอื่นจะคิดยังไง
อันนี้ก็ห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้เหมือนกัน

เราเชื่อว่าถ้าทุกคนเคารพในการในการ
ในสิ่งที่ทำถ้าสิ่งที่เราทำมัน
มันไม่ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
หรือว่าเราไม่ได้ไปทำร้ายใครอะ
ก็เราก็ยังอยากจะอยากจะทำมันต่อไป
แล้วเราก็ไม่เคยบังคับให้ใครมามาทำกับเราเรา

ของคนไทยเล็กน้อยนะ

เราผ่านกันมาปีที่สามแล้ว

แล้วก็ปีนี้เราเราเลือกที่จะช่วยโรงพยาบาลที่อยู่ในระดับชุมชน
เพราะเรามองเห็นว่าเราอยากจะลงไปช่วยในระดับลึกบ้างที่
ที่เราอาจจะมองไม่เห็นกัน
คือเรายังอาจจะยังไม่มีใครได้เข้าไปช่วยใช่
ซึ่งซึ่งเราก็เราก็คิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นมัน
เอาเป็นว่าเรามองปลายทางว่าเราเราได้ช่วยใครดีกว่า

ยังไม่ทราบเรื่อง ค่ะก็จริงๆแล้วถ้า
ก็เอ่อไม่ได้มีปัญหาอะไรคือถ้าเกิด
คือ ก็ว่าก็คงเหมือนกับพี่ๆน้องๆดาราหลายๆท่านที่มัน เราเองก็ไม่ทราบ ข้อเท็จจริงอะเนาะในในในตัวของผลิตภัณฑ์
เราก็คงเป็นเหมือนหลายหลายๆคนที่ที่ที่ที่รับงานมาโดยที่ ถูกปิดบังข้อเท็จจริงจากตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์
นั้นๆใช่ซึ่งในวันนี้เราทราบแล้วเราไปยื่นเอ่อเราไปพบกับตำรวจแล้วเราก็แจ้งทั้งหมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ซึ่งทางตำรวจก็ทราบดีค่ะแล้วเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์จ
ริง ยังมีความกังวลอะไรอยู่ไหมคะถ้าเกิดต้องโดนเรียกเข้าไป
ตอนนี้เหมือนมีเรื่องโทษแล้วอะไรอย่างเงี้ ยอืมอืมก็ก็ว่าก็
คงต้องต้องเอ่อเรียกว่าชี้แจงกันไปอธิบายกันไปแล้วก็ดำเนินไปตามกฎหมายอะค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิดตั้งแต่ต้น
คือถ้าถ้าถ้าสิ่งที่ผิดคือก้อยก้อยจะรู้สึกว่าเออการนำเสนอหรือการรีวิวสินค้าโดยที่สินค้านั้นเนี่ยมันไม่ปลอดภัยต่อคน
อันนี้ก็ว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้าทางจัญญาบันมันไม่ดี
เหมือนยิ่งเรามาทำ product ตัวเองเราจะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยต้องรอบคอบมากๆ ต้องมั่นใจมากๆว่าสิ่งที่ทำอยู่มันปลอดภัยต่อคนอื่น
ตรงนี้ก้อยก้อยก็อยากจะชี้แจงแล้วก็ถ้าเรามีโอกาสได้ได้ได้คุยกับทางตำรวจอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จะบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งคนเหมือนกันที่ที่ที่ได้เหมือนกับโดนกระทำในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ As แต่ว่าตอนนี้เราก็ยั ง
เหมือนเหมือนเป็นหนึ่งในผู้บริโภคเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้มีการติดต่อเจ้าหน้าที่มาเนอะพี่ก้อยเนอะ อืม
คือก้อยเพิ่งลงเครื่องมาก็เลยไม่แน่ใจค่ะ ก็เพิ่งทราบจากพี่ๆเหมือนกันค่ะ
เขาก็มีกำหนดอัตราโทษมาอะไรเงี้ยแบบมีจำคุกหนึ่งปีปรับ

ก็คงต้องว่าตามคดีกันไป แต่คิดว่า คิดว่าเท่าที่ก้อยได้คุยกับตำรวจในครั้งที่แล้วเนี่ย
ตำรวจได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าอาจจะมีการไต่สวนเพิ่มนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีใหญ่มากแล้วก็ ทางทางตัวเจ้าหน้าที่
และตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยเขายังไม่ปิดคดีกัน
ก็อาจจะมีการเรียกคนที่มีส่วนร่วมเนี่ยเข้าไปพูดคุยเข้าไปชี้แจงเพิ่ม
ใช่ค่ะก้อย ก็คิดว่าเราเราเราบริสุทธิ์ใจแล้วเราเองก็
เราก็ไม่ได้หลบหนีอะคือตำรวจเรียกมาหรือใครเรียกมา
เราก็ออกมาชี้แจงในในมุมของเรา